เรื่องความไม่ปลอดภัยของผู้หญิงอีกเรื่องหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวในทางเปลี่ยว
มืดมืดค่ำๆเกิดอันตรายได้ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ผู้ชายนะคะถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงที่กำลังขี่กลับบ้านเนี่ยค่ะ
ถีบจนล้ม ลง ลงไปในทุ่งนา เสร็จแล้วสองคนนะคะพยายามจะข่มขืนผู้หญิงคนนี้ตามสูตรเลยฮะ นั่น
แต่ผู้หญิงคนนี้ฮึดสู้ค่ะแล้วสุดท้ายมีคนผ่านมาเธอเลยรอดมาได้
นี่คือสภาพตอนที่คนที่เขาเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเจอแล้วนี่คือสภาพท้องทุ่งเห็นไหมคะ
ต้นข้าวนี้ล้มละเลละนาดเลยคือเธอต่อสู้กับคนร้ายสองคนที่ถีบมอเตอร์ไซค์เธอล้ม
แล้วพยายามจะถอดเสื้อเธอถอดกางเกงเธอเพื่อที่จะข่มขืน
หลังจากที่เธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่บ้านดุงขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียว
คนร้ายสองคนขี่ตามแล้วถีบมอเตอร์ไซค์เธอล้มลงนะคะพุ่งตกลงไปในนาข้าว
แล้ววิ่งมาพยายามจะข่มขืนเธอก็ขอร้องแต่ไม่ยอมค่ะ
ก็เลยเกิดการต่อสู้กันมีคนขับรถผ่านมา คนร้ายเห็นก็เลยหนีไปแล้วรอดมาได้ค่ะ

นะบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แหวน สอยสอยกระดึงแต่ว่ามันขาดอยู่ในหูดเนี่ยคิดว่ามันออกไปแล้วล่ะคนคนหนูบอกว่าที่แรกพ่อพ่อบอก
มันว่าได้สอยได้ทรัพย์สินเราไปซะ มีมีมี
เจ็บบ่สนามมีเจ็บไหมบ่ บ่ เจ็บเป็นตัวมันโชกแหม
โอ้โหโชคดีนะคะรอดมาได้มีคนผ่านไปพอดีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ยังอันตรายค่ะมันถีบรถล้มเลยค่ะ

นี่ค่ะนี่คือความไม่ปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง
เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าปกติเขาจะกลับบ้านกับน้องอีกคนนึง

คนร้ายสรุปไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะคะ
ตอนแรกพยายามจะดึงเอาสร้อยคอทองคำไป
แกะเอากระเป๋าในกล่องดำหลังรถไปแต่ไม่ได้อะไรไป

เดี๋ยวต้องไปตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางค่ะ
จะได้จับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ถีบรถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงล้มอะค่ะ